มีเด็กหายที่สิงห์บุรีคุณผู้ชมแล้วอาจจะต้องขอความช่วยเหลือนี่นะ
แคปไว้เลยแคปภาพของน้องมัวคนนี้เอาไว้
เป็นเด็กชายชาวมงค์อายุสิบสี่ปีครับ
คือน้องหายไปเป็นสัปดาห์แล้วพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
โพสต์นี้เป็นโพสต์ของมูลนิธิกระจกเงาครับโพสต์ตามหา
น้องมัวหรือชื่อจริงคือเด็กชายนัทพลสมภพวรพงศ์
หายไปจากวัดบางฉมศรีตะบนชีน้ำร้ายที่สิงห์บุรี
ตั้งแต่สิบหกกันยายนแล้วนะ
นี่ฮะฝากคุณผู้ชมถ้ากินข้าวอยู่

หยิบมือถือขึ้นมาแคปไว้

โพสต์เลยในโซเชียลเลยก็ได้นะ
น้องเขาเนี่ยความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร

ผิวออกขาวเหลืองครับผมสั้นสีดำ
น้องเขาจะมีตำหนิอยู่ที่นิ้วมือด้วยนะ

มีพยานใกล้ชิดบอกว่าน้องหายตัวไปกับนายพันธุ์
ในพันธุ์เนี่ยเขาเป็นคนเก็บของเก่า
แล้วก็มาเจอน้องมัวที่อยู่ที่วัดบางโฉมศรี

ทำทีเป็นซื้อขนมมาให้กินนะพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม อืม

ในพันธุ์ให้เงินกับน้องมัวด้วย
เอามือถือให้น้องมัวเล่นเกมด้วย
น้องมัวเขาก็ไว้ไว้เนื้อเชื่อใจสิ
แถมในพันธุ์เนี่ยยังออกอุบายว่า
มากับพี่นะเดี๋ยวจะซื้อมือถือให้ครับ
สุดท้ายก็เลยเป็นที่มาของภาพวงจรปิด
ปรากฏภาพน้องมัวเนี่ยนั่งซาเล้งไปกับในพันธุ์ครับ

พอไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดก็พบว่า
ในพันธุ์พาน้องมัวนั่งซาเล้งตระเวนหาร้านโทรศัพท์มือถือ

ห่างจากวัดบางฉมศรีเนี่ยประมาณสักเจ็ดกิโลเมตร
วงจรปิดก็จะเห็นว่าพันขี่ซาเล้งแล้วก็น้องมัวเนี่ยนั่งข้างหน้า
ผ่านกล้องวงจรปิดไปจากนั้นก็เป็นวงจรปิดตัวเดิมครับจับ ภาพ ค่ะ
ในพันธุ์เนี่ยพาน้องมัวขี่ซาเล้งย้อนกลับมา
คาดว่าจะพยายามขี่วนวนไปวนมาพี่น้ำแข็ง

แล้วไปเจอว่า มีวงจรปิดของร้านมือถือร้านหนึ่ง
เห็นภาพในพันธุ์พาน้องมัวไปที่ร้านเข้าไปคุยกับพนักงานครับ
นี่จังหวะนี้นะ ลงจากซาเล้งแล้ว ค่ะ ดูปกติเลยนะคือตัวน้องมัวก็เดินตามในพันไปอะ
คือไม่ได้มีท่าทีผิดปกติน้องดูไม่ได้รู้สึกว่าโดนเขาเรียกว่า
ข่ม ขืนใจ หรือว่าบังคับมาน้องเขาก็เดินดูตามปกติเลยโดนหลอกมาโดนเออ
ไม่ได้แสดงอาการขอความช่วยเหลือแล้วทั้งคู่ก็ออกจากร้านไปครับ
ทีนี้พอไปถามพนักงานของร้านมือถือร้านนี้
เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเห็นในพันธุ์มาซื้อซิมมือถือที่ร้าน
แล้วก็แจ้งให้เปิดใช้งานพร้อมกับเติมเงินไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แล้วพนักงานเขาก็ดู ดูสังเกตจับสังเกตของน้องเขาเนี่ย แค่มาซื้อซิมอย่างเดียว
ไม่ได้ตื่นตกใจหรือว่าหวาดกลัวอะไรครับ
ในขณะที่นายพันธุ์เอง ก็ไม่ได้ดูเร่งรีบจนผิดปกติแต่อย่างใด
ตัวพนักงานร้านก็เลยไม่นึกว่ามันเป็นการลักพาตัวเด็กครับ
ก็แค่ลงทะเบียน ตอนนั้นเขาแนะนำว่าไอ้นี่ลูกนี่ร้านนี่อะไรแบบ
ไม่ได้พูดอะไรครับแค่มาซื้อซิมอย่างเดียว

มาซื้อซิมแล้วก็ให้ลงทะเบียน
จากนั้นในวันเดียวกันที่น้องมัวหายไปก็คือสิบหกกันยายน
คุณผู้ชมพอออกจากร้านขายมือถือ
ในพันธุ์พาน้องมัวไปเรื่อยเลย
มุ่งหน้าไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับออกจากสิงห์บุรีแล้ว ไปที่ร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่ง ค่ะ
อำเภอท่าเรือที่อายุทยา แล้วในพันธุ์เนี่ยเข้าไปพูดคุย
กับคนในร้านรับซื้อของเก่าครับนี่เข้ามาถึงแล้ว
ที่ ในพันธุ์เนี่ยเก็บมาก็ขายให้กับร้านไป
เล้งกลับออกไปพร้อมกับน้องมัวครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ร้านมือถือโอ้ ย
ที่ไปลงทะเบียนไปซื้อซิมเนี่ยมาจนถึงร้านรับซื้อของเก่าที่อายุทยา
น้องมัวกับนายพันธุ์ยังอยู่ด้วยกันอยู่ฮะ เอ้ยแต่ดอม
เมื่อกี้ที่ดอมบอกว่าคือจากสิงห์บุรีไปอายุทยาใช่ไหม
มีข้อมูลด้วยนะว่าในในพันธุ์เนี่ยขี่ซาเล้งพาน้องจากอายุทยากลับมาสิงห์บุรีอีกรอบนึงนะ
แล้วกลับมาก็มาเช่าโรงแรมค่ะคุณผู้ชมแล้วเราได้ข้อมูลมาได้ยังไงอะเนี่ย
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเราไปถามคนที่เขาขายอาหารอยู่หน้าโรงแรม คือตาเชิดอืม
เชิดอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ตรงหน้าโรงแรมนั่นแหละ
บอกว่าในพันธุ์มาพักที่โรงแรมนี้บ่อยแล้วมาก็จะมาซื้อข้าวซื้อเบียร์ที่ร้าน
เวลาที่มาพักเนี่ยนะก่อนหน้านี้เคยเห็นว่าพาผู้ชายพาเด็กผู้ชายเนี่ยมาพักด้วยประจำเลย
ล่าสุดที่จำได้สิบหกกันยาพันพาน้องมัวมามาพักแล้วก็มากินข้าวที่ร้านนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็ขี่ซาเล้งมุ่งหน้าไปทางสระบุรี
แล้วก็เอารถซาเล้งไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า

ทีนี้ตามต่อเหมือนกัน
เราไปคุยกับเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า

ซึ่งเป็นคนซื้อซาเล้งต่อจากในพันธุ์เล่าแบบนี้

เคยเอาซาเล้งมาขายที่ร้านสองทีแล้ว
ทุกครั้งจะมีเด็กชายนั่งรถมาด้วย
ก่อนหน้านั้นจะเป็นเด็กชายผิวคล้ำหน่อย
แต่รอบล่าสุดที่เอาซาเล้งมาขาย
เมื่อสิบแปดกันยาน่ะพันมากับเด็กผู้ชายผิวขาว
แล้วเราก็เลยเอารูปให้ดูไงบอกใช่หรือเปล่าเนี่ย
คนนี้ที่เป็นข่าวว่าน้องคนนี้หายไป
นี่แหละลุงสุรพลบอกเออก็คล้ายอยู่นะ
แต่โทรศัพท์ไม่ได้สนใจอะไร ไม่มี ไม่มีอาการหวาดกลัวอะไร แล้วไอ้ทาง คนที่มาเขาเนี้ยได้มีการได้จานได้ยินไหมว่าขู่อะไรไหม ไม่ได้ยินไม่ได้ขู่
นี่ค่ะตอนที่คุยกับลุง สุรพลนะ เด็ก เนี่ยเขามีอะไร บ้างครับ
ร้านรับซื้อของเก่าลุงสุรพลก็บอกบอกว่าโอ้
หลังจากนั้นมันก็โบกรถตู้พาเด็กผู้ชาย
คนนั้นน่ะน่าจะไปลบบุรีอะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นอะไรอีกเลย
ล่าสุดศาลจังหวัดสิงห์บุรีออกหมายจับในพันธุ์นะคะ
หรือว่านายปียพงศ์หนองเข้ผู้ก่อเหตุลักพาตัวน้องมัว
ข้อหาก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
จากความปกครองของบิดามันดาหรือว่าผู้ปกครอง
จนถึงตอนนี้ยังตามจับในพันธุ์ไม่ได้นะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางอดีตกำนันตำบลชีน้ำร้ายที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี นายศพโชคเนี่ยก็ตั้งรางวัลนำจับในพันนะหมื่นนึง ใครแจ้งเบาะแสเจอเนี่ยเจอว่าในพันอยู่ตรงไหน ครับ
และนำไปสู่การจับกลุ่มตัวในพันธุ์ได้
นี่เขาไปสืบประวัตินะดอมคุณผู้ชม

ใช่เพราะว่าอะไรอะตอนปีห้าเจ็ดเนี่ย
ในพันธุ์เคยก่อคดีอนาจารย์ในพื้นที่ปราจีนบุรี
แล้วปี หกสิบ เคยก่อคดีล่อลวงเด็กชาย สี่ คนน่ะดอม

คือลักษณะพฤติกรรมของนายพันธุ์ก็คือจะชื่นชอบเด็กผู้ชาย

อันนี้อาจจะต้องขอความช่วยเหลือคุณผู้ชมแล้ว
ถ้าใครอยู่อายุทยาหรือว่าสิงห์บุรี
แล้วเมื่อสักครู่น่าจะได้เห็นหน้าของน้องมัว
พยายามจำเอาไว้ แล้ว ก็ถ้าแคปไว้ก็แชร์ส่งต่อไปในหลาย ๆ กรุ๊ปใช่ค่ะ